เอาล่ะเรามาดูที่เรื่องของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนก่อน
ผู้หญิงสาวคนหนึ่งเขาอยู่ห้องที่แถวปฐุมธานี
แต่ว่ามีชายคนหนึ่งไปเคาะเธอก็กลัวไม่ได้เปิด

แต่ว่าพอมารู้ทีหลังกลับไปพบมีคนตกตึกอาการสาหัส
ซึ่งคาดว่าเป็นชายคนเดียวกันครับ
ตำรวจภูธรคลองหลวงพร้อมรถกู้ชีพบัวเพชรและเจ้าหน้าที่สายตรวจครับเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์คนตกตึกนะครับที่หอพักในซอยคุณพระซอยหกที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับที่เกิดเหตุไปพบผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งคนนอนคว่ำหน้าอยู่บริเวณซอกตึกของหอพักก็ขาหักด้วยพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วครับเจ้าหน้าที่จึงประสานรถกู้ชีพของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติไปรับตัวแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
นางสาวทีมรดาสุภาแก้วอายุสี่สิบสองปีเล่าให้ฟังแบบนี้
เธอเองนอนอยู่ที่หอพักบริเวณชั้น๓เป็นห้องของเธอเอง
ระหว่างกำลังนอนอยู่ซึ่งนอนอยู่คนเดียวนะครับในห้อง
ก็ได้ยินเสียงคนไปเคาะประตูหลังห้องแล้วก็เปิดน้ำด้วย
ตอนนั้นบอกว่าตกใจมากก็มีการโทรศัพท์ไปเรียกเจ้าของหอให้ไปช่วย

จากนั้นได้ยินเสียงคนที่อยู่ด้านล่าง

ก็รีบไปดูแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นชาย
คนที่ไปเคาะห้องของเธอหรือไม่ครับ
ทางด้านร้อยตำรวจเอกสุริยาผลชุมร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงบอกนะครับว่าหลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานส่วนจะใช้คนร้าย
ไปเคาะประตูของห้องของผู้หญิงคนนี้หรือไม่นั้น
ก็ต้องรอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุก่อน
พร้อมทั้งนำตัวคนเจ็บนั้นมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ